คุณผู้ชมนะครับเล่าสู่กันฟังมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับสี่โมงครึ่งทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์และวันอาทิตย์นะฮะเราเจอกันหน้าจอผมมีเรื่องเล่ามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลยนะครับมีทั้งคลิประทึกมีทั้งเรื่องราวท่องเที่ยวเส้นทางทำกินมีครบเลยฮะและวันนี้แน่นอนนะครับ
ด้วยเรื่องที่จะเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะฮะเวลาที่พาบุตรหลานเดินอยู่ข้างถนน
อย่าปล่อยมือเด็กเป็นเด็ดขาดนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะระทึกจริงนะครับ
เป็นเรื่องที่สังคมต้องการคำตอบกันมากเลย

หรือว่ารถใครผิดกันแน่ครับ

อย่าปล่อยให้เด็กหลุดมือโดยเด็ดขาด
มิเช่นนั้นอาจจะเป็นอุบัติเหตุอย่างที่เห็นได้นะครับ

แล้วก็ตั้งคำถามให้สังคมโซเชียลเนี่ย
ได้แสดงความคิดเห็นได้คอมเมนต์กันนะครับ

ขับรถมาดีกำลังจะไปคลินิกแถววิภาวดีที่อยู่ข้างหน้า
เธอก็ขับรถมาปกติกำลังมองหาที่จอดเลยฮะ
ขับมาช้าแบบนี้แล้วจู่ก็เกิดเหตุระทึกขึ้น
เด็กคนหนึ่งนะฮะวิ่งเข้ามาชนรถของเธอที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
เหตุนี้ตำรวจแจ้งว่าเธอผิดเพราะว่าขับรถไปชนเด็กนะฮะ
ในสังคมโซเชียลหลายความเห็นเลย
โทษพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่ดูแลเด็กนะครับ

เดินอยู่บนถนนรถวิ่งไปวิ่งมาแต่ไม่จับมือเด็ก
หรือว่าเดินใกล้หรือไม่ก็ควรจะอุ้มเด็กนะครับ
ทำให้เด็กวิ่งออกถนนได้ง่าย
แต่บางคนก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วครับ
บอกว่าเป็นไปตามสภาพตามหลักกฎหมาย
ยังไงยังไงรถใหญ่ก็ผิดทุกกรณีนะครับ
คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่ง
โอ้โหเหตุการณ์นี้เรียกว่าสลดเลยนะครับ

กลุ่มหนึ่งก็ตั้งวงกินเหล้าอยู่ที่ริมถนนริมคลอง
แต่ที่ตั้งวงกันมันก็อยู่ริมถนน
ดังนั้นรถวิ่งผ่านไปผ่านมา
ส่วนรถที่มาชนเนี่ยแหมคนขับก็เมามาเหมือนกันนะครับ
ก็เลยมาชนกลุ่มที่ตั้งวงกินเหล้านี้

ริมถนนซึ่งอยู่ริมคลองพระอินราชานะครับ

ก็เลยขับรถพุ่งมาชนกลุ่มคนกินเหล้าแบบนี้นะครับ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า
ถนนเส้นนี้ขับกันเร็วอยู่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งคนชอบมาตั้งวงกินเหล้า

ตั้งวงดื่มเหล้าในที่ที่มันไม่เหมาะสม

ไม่คาดคิดอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ

ส่วนเรื่องของการตั้งวงกินเหล้าริมถนนแบบนี้

เกิดขึ้นตรงสามแยกแห่งหนึ่ง

เข้าร้านขายของเบตเตอร์เล็ตเลยนะครับ
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ

รถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับ

พุ่งเข้าร้านขายของเบตเตอร์เล็ตข้างทาง

กล้องวงจรปิดจับนาทีระทึก
เอาไว้ได้หลายมุมได้อย่างชัดเจนด้วย

แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
ถูกทับได้รับความเสียหาย
ส่วนข้าวของที่อยู่ในร้านขายของเบตเตอร์เล็ตเนี่ย

ริมถนนสายบ่อทองหนองเสม็ด

บอกว่าเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสอง
ตัวเขาเองกำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนกับภรรยา
ซึ่งห้องนอนเนี่ยก็อยู่ภายในร้านขายของเบตเตอร์เล็ตนี่แหละครับ

เห็นสภาพแบบนี้แหละครับรถกระบะเนี่ยพุ่งเข้ามาชนในร้าน
ตัวเขาเองรีบตรวจสอบเลยนะสิ่งของที่มันเสียหาย
หรือมีใครเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
ก็พบว่าคนในร้านไม่มีใครเป็นอะไรทั้งตัวเขาและภรรยา
ส่วนคนขับรถกระบะอยู่ในอาการตื่นตกใจครับ
ทีนี้ฮะตัวเขาก็รีบแจ้งกู้ภัยแล้วก็ถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุไว้ได้นะครับ
และที่สำคัญร้านของพี่เขาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ
เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหนึ่งครั้งลักษณะเดียวกันเลย
มีรถพุ่งเข้ามาชนตัวของพี่พานุมาตรเนี่ยป้องกันยังไงรู้ไหมครับ
นี่เอาท่อปูนมากั้นไว้สองท่อกั้นไว้แบบนี้เพื่อป้องกันอันตราย
โอ้โหพี่เขาบอกไม่อยากจะคิดภาพเลย
ถ้าก่อนหน้านั้นไม่ได้เอาท่อปูนสองท่อมากั้นไว้
โอ้โหรถกระบะเนี่ยคงพุ่งมาถึงห้องนอนที่เขานอนอยู่นะครับ

คนหนึ่งก็ประมาทคนหนึ่งก็หัวร้อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ

จับภาพหนุ่มขับรถจักรยานยนต์อารมณ์ร้อน

แต่มองไม่เห็นรถคู่กรณีที่ขับตรงมาก็เลยมีการเฉียวชนกันนะฮะ
ขณะนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์นะครับโดยเฉพาะแม่ค้าขายดอกไม้ก็พยายามเข้ามาห้ามนะฮะ
จนหนุ่มร่างใหญ่คนนี้ก็โอ้สงบไปชั่วคราวแต่ทีนี้ฮะเริ่มยกสองอารมณ์มันขึ้นใหม่นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองสระบุรีก็เลยต้องเชิญตัวนายราชันเครือวันอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถจักรยานยนต์คู่กรณีนะครับที่เข้าไปชกต่อยนายอภิษฎอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยอมความกันนะครับยอมความจับไม้จับมือขอโทษขอโพยกัน
เขาอุตส่าห์บีบแตร่เตือนแล้วและที่สำคัญพอรถเขาเสียหลักรถล้มเนี่ย
ทำให้ลูกน้อยของเขาเนี่ยตกจากรถนี่เขาก็เลยโมโหครับ
เพราะขับรถตัดหน้าเขานะครับก็ยอมความกันทั้งคู่นะฮะ
ส่วนเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญอะไรต่างนะฮะ
ก็มีการชดเชยชดใช้ให้นะครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งโอ้โหคนที่ดูคลิปนะก็ตกอกตกใจ
ทำไมพี่กู้ภัยแทนที่จะไปช่วยคน
ปรากฏว่าพี่กู้ภัยกลุ่มนี้ไปรุมทำร้ายผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินคนนี้ครับ

ผู้ป่วย ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ทำเสียงอารมณ์ด้วย อารมณ์ แล้วคุณอะไรแล้วมายุ่งอะไรกับผมเนี่ยผมไม่ได้ ฮะ ใครเดินกลาง กลางทำไมเมื่อกี้เนี่ยเดินกลาง ไปไป
บางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
จริงแล้วกลุ่มพวกเขาจะเข้าไปรับคนป่วย
ท้องที่อาศัยอยู่ในคอนโดแห่งนี้นะครับ

ได้เจอกับกลุ่มชายชะกันสามคน
นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ตรงข้ามกับอาคารสาม

ว่าเปิดไฟสัญญาณรบกวนชาวบ้าน
ทีนี้ฮะถูกทักถูกถามแบบนี้
ก็ทำให้อาสากู้ภัยไม่ค่อยจะพอใจแล้วครับ

ลุกลามบานปลายถึงขั้น
รุมทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นะครับ
โดยนายสมชายโพใต้รอปภที่โดนรุม

อาสามีปากเสียงกับกลุ่มคนที่นั่งดื่มกลุ่มแรกอยู่

เพราะอาสาพูดจาคล้ายกับหาเรื่องก่อน
ผมเองก็เลยเดินเข้าไปเพื่อจะห้าม

ผมกลับถูกทำร้ายตามคลิปจนผมได้รับบาดเจ็บนะครับ
ฟังทางด้านของกู้ภัยกันบ้างนะครับ
โดยฝั่งกู้ภัยเปิดเผยกับนักข่าวของเรา

อาสาได้เข้าไปรับน้องอาสาที่มีอาการปวดท้อง
แต่กลับเจอกลุ่มคนนั่งดื่มเหล้าเนี่ย

ด้านมูลที่ร่วมกระตันยูรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอาไว้นะครับ
เพื่อตั้งกรรมการในการสอบเรื่องนี้
แล้วก็ให้อาสาที่ก่อเหตุที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะฮะ

ก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแหละครับ
คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของขโมยขโจรนะครับ
แหมไปฉกของของนักท่องเที่ยวเขา
คราวนี้นักท่องเที่ยวจับกลุ่มโจรด้วยตัวเอง
แต่ที่สำคัญก็คือเวลาจับเนี่ย

จนโจรสลบเหมือดเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณริมหาด
วรณภาบางแสนที่ตำบลแสนศุกร์

ขณะที่กลุ่มนักท่องเที่ยวเป็นชายประมาณหกคน
กำลังยืนล้อมชายหนึ่งคนที่สะพายกระเป๋า
จากนั้นนะครับก็มีเสียงจากกลุ่มนักท่องเที่ยว
พูดเสียงดังบอกว่าเอาโทรศัพท์คืนมาโทรศัพท์คืนมา
แล้วก็เปิดฉากทันที
ชกไปที่หน้าแล้วก็เตะซ้ำ
จากนั้นฮะเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายครับ

รุมเตะรุมต่อยจนชายคนนั้นล้มลงแล้วสลบเหมือดคาเท้านะครับ
โดยหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวก็ตะโกนบอกคนอื่นฮะ
มีประชาชนเขาสนใจเหตุการณ์นี้มากเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น

ไอ้คนนี้มาขโมยโทรศัพท์ผมผมก็เลยมาตามเอาคืนนะครับ
แต่ว่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปรุมจับโจรเองก็อาจจะผิดกฎหมายด้วย

อยากให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจ
เอาล่ะมาถึงช่วงของเส้นทางทำกินกันบ้าง
คุณผู้ชมฮะวันนี้ผมมาแนะนำเรื่องของอาชีพการทำเค้กหรือว่าเบเกอรี่
แต่คราวนี้เป็นความแปลกครับ
เพราะเค้กที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้คือเค้กจิ้งหรีด
โอ้โหเค้กจิ้งหลีดจริงรสชาติจะเป็นยังไงนั้น
เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผมพาคุณผู้ชมมาที่ร้านเบเกอรี่แห่งนี้
ไม่ใช่มีแค่ร้านเบเกอรี่นะฮะแต่ว่าเป็นฟาร์มจิ้งหรีดเลย
ชื่อว่าฟาร์มจิ้งหรีดสยามบัคส์เมืองพัทยาครับ
โดยแนะนำเมนูนี้ฮะเค้กจิ้งหรีดละมุนลิ้นหวานน้อยอร่อยได้คุณค่า
นี่เจ้าของร้านบอกแบบนี้นะครับ
โดยวิธีการของเธอนะครับในการทำเค้กจิ้งหรีดนั้นนะครับ
ก็แน่นอนต้องเลี้ยงจิ้งหลีดในฟาร์มให้โตเต็มที่ครับ
จากนั้นนะฮะก็เอามาแปรรูปครับด้วยการอบอบเสร็จก็เอามาบดเป็นผง
ก็เอามาผสมแป้งจากนั้นก็ทำเป็นเค้กตามปกตินี่แหละครับ
ยืนยันว่ารสชาติดีไม่หวานและที่สำคัญได้โปรตีนเยอะนะครับ
แล้วก็การคิดค้นทำเมนูเค้กนี้ขึ้นนะฮะ
ก็เพื่อจะเป็นการแปรรูปแล้วก็สร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ต้องบอกแบบนี้
โตไวกำไรดีแล้วก็ได้ฉายาว่าเป็นหอยเป่าฮื้อเมืองไทยด้วย
เป็นยังไงให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตรังนะครับ
ไปเจอกับคุณดวงพรหรือว่าคุณขวัญสันติเพชรนะครับ
บอกว่าเห็นว่าหอยเชอรี่สีทองเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่
ในจังหวัดตรังที่ยังไม่เคยมีใครเลี้ยงเป็นอาชีพเลย
แล้วก็ที่สำคัญหอยเชอรี่สีทองเนี่ยรสชาติเหมือนหมึกแล้วครับ
มีฉายาว่าเป็นหอยเป่าฮื้อน้ำจืด
เลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีฮะ

เธอบอกว่าเธอใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านแหละครับ
ทำบ่อพลาสติกขึ้นมาหลายบ่อหน่อย
เพื่อจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองหรือว่าหอยโข่งเหลือง

แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อยอดการสั่งซื้อจากลูกค้า
ทั้งในและต่างจังหวัดเพราะว่าออเดอร์มาเพียบเลยนะครับ
หอยเชอรี่สีทองเนี่ยนับว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ
เพราะเลี้ยงง่ายกว่าหอยโข่งหรือว่าหอยขม

เช่นผักบุ้งใบหม่อนตะไคร่น้ำแหน่ผักตบชาวาหรือว่าต้นข้าวนะครับ
ส่วนเปลือกหอยยังสามารถนำมาทำปุ๋ยบำรุงดิน
แล้วก็บำรุงต้นไม้ให้สวยงามได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ส่วนใครสนใจเนี่ยเราก็เปิดช่องทางในการที่จะติดต่อเจ้าของฟาร์มหอยเชอรี่ตรงนี้นะครับ
ก็คือคุณขวัญให้คุณผู้ชมได้สอบถามรายละเอียดจากเธอเลย

อยากจะเผยแพร่ให้หลายคนได้มีอาชีพในการทำกินกันนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอาชีพค้าขายโดยเฉพาะอาหารเนี่ยมันต้องเรียกลูกค้าให้ได้มันต้องมีความแปลก
เป็นยังไงให้คุณผู้ชมดูเอาเองนะครับ
แต่ถ้าถามถึงรสชาติเนี่ยแน่นอนนะฮะกรอบอร่อยหอมจริงนะครับแต่ว่าทีนี้เป็นสูตรใหม่ของทางร้าน
เพื่อให้เกิดความสะดุดตาแล้วครับ
ถามว่าโอ้โหสีเขียวแบบนี้กินได้จริงไหม
คือคุณพี่เจ้าของร้านเขาใช้สีผสมอาหาร
ในการทาตัวหมูหันนะครับให้เป็นสีเขียวแบบนี้
เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาบอกว่ามีลูกค้าบางคนเห็นว่าเป็นหมู
หมูตัวแบบนี้หรือว่าดูไม่น่ากินไม่กล้ากินนะครับ
ก็เลยเปลี่ยนสีแปลงโฉมเขาซะหน่อย
เพื่อให้เกิดความน่ากินมากขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็นความแปลกตาในการที่จะดึงดูดลูกค้า
หมูหันขั้นเทพอยู่ในอำเภอเมืองอุดร
ใครผ่านไปผ่านมาแวะไปอุดรธานีไปเที่ยวไปหาของกิน
อย่าลืมไปชิมหมูหันขั้นเทพนะครับ

เปลี่ยนช่องไปไหนจะพาไปดูงานบุญ
ใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาพิสูจน์กัน
ช่วงหน้ากับเล่าสู่กันฟังนะครับ

คุณผู้ชมที่ไปทำบุญทอดกระถิ่นมา
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ

เป็นภาพของงานกระถิ่นแหละครับ
เป็นบุญใหญ่งานใหญ่

ตัวใหญ่จริงมากันหลายตัวด้วย
จะเป็นอะไรนั้นให้คุณผู้ชมไปดูเองนะครับ

แดนดินถิ่นช้างเมืองสุรินทร์

แห่ในขบวนกว่าสองร้อยเชือกนะครับ

สืบศรัทธาวิถีแดนโฆษศาล

เข้าสู่โครงการโลกของช้างนะครับ

หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ที่บ้านตากลางที่ตำบลกระโพ
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
แหมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่

อาณาบริเวณสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกด้วย

แต่อีกงานงานกระถิ่นเหมือนกัน

เพราะคราวนี้มาเป็นคันเลยนะฮะ
และคันหนึ่งเบอร์เริ่มเลยนะครับ

คันเบอร์เริ่มนี้โอ้โหคงหนีไม่พ้นสิบล้อฮะ
และเป็นสิบล้อดำดินรับจ้าง
รวมตัวกันกว่า ยี่สิบ คัน
เป็นขบวนยาวเหยียดบรรทุกดินมาทำไมฮะ

ให้ชุมชนวัดได้ใช้ประโยชน์
แล้วก็ปฏิสังขรสาราด้วยนะครับ
โดยที่วัดใหม่สูงเนินหรือว่าวัดหัวบุ่ง

ชาวบ้านเขามาร่วมทำบุญงานใหญ่งานนี้
แล้วก็ชื่นชมในน้ำใจของกลุ่มรถดำดินนะครับ
รวมตัวกันทำความดีพี่เทพประธานโทนุสินนะครับ
ก็บอกว่าปกติจะรับจ้างขนดินวิ่งดิน
ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีและอำเภอใกล้เคียงอยู่แล้ว
ทีนี้เมื่อรู้ว่าทางวัดจัดงานบุญทอดกระถิ่น

เพื่อนที่ประกอบอาชีพขับรถบรรทุกหกล้อแล้วก็สิบล้อ
มาร่วมประเพณีทอดกระถิ่นที่วัดกัน
โดยบรรทุกเอาดินทรายเพื่อจะมาถวายให้กับวัดนะครับ
และทีนี้พี่เขาก็บอกว่าอยากจะบอกว่าวัดใดที่ต้องการดิน
ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอไว้ตรงนี้
เพราะว่าพี่รถใหญ่รถดำดินเขาอยากจะทำบุญ
คุณผู้ชมจับจ้องมองจอให้ดีอย่ากระพริบตาด้วย
ไปดูพญาควายไทยซึ่งเขาบอกเป็นพญาควายไทย
ที่ตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
และเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชิมน้ำนมควายไทย
แล้วก็โยเกิร์ตนมควายไทยด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผมพาคุณผู้ชมเนี่ยโอ้โหพุ่งตรงไปที่
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
นี่ฮะพ่อพันธุ์ควายที่ได้รับการขนานนามว่า
เป็นพญาควายเผือกที่ใหญ่ที่สุด
โอ้โหเขาสูงเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
น้ำหนักเนี่ยโอ้โห หนึ่งจุดสี่ ตันคุณเป็นพันกว่ากิโลนะฮะ
ชื่อว่าเจ้าแก้วฟ้าฮะเขาบอกแก้วฟ้าตัวนี้นะ
ตั้งไว้ที่ราคา สอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ
ไปคุยกับคุณพรมพิริยะสอนสิริหรือว่าคุณเอก
คุณเอกเนี่ยเพาะเลี้ยงและจำหน่ายควายไทย
ในชื่อสอนสิริฟาร์มควายไทยนะครับ
เป็นฟาร์มควายที่ได้มาตรฐานทั้งเรื่องของสถานที่และวิธีการเลี้ยง
จนทำให้ได้พันธวายที่มีรูปร่างขนาดใหญ่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ
แล้วเขาบอกว่าถูกต้องตามคุณลักษณะควายไทยแท้ทุกประการเลย
นอกจากไปที่ฟาร์มจะได้เจอนี่พญาควายเผือกตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
คุณผู้ชมจะได้นี่ด้วยครับชิมนมควายไทย
เขาบอกว่านมแท้รีดนมออกจากเต้าเลยนะครับ
เอานมควายมาพาสเจอร์ไลท์แล้วก็แปรรูปเป็นโยเกิร์ตด้วยนะครับ
โอ้โหตื่นตาตื่นใจกับพญาควายเผือกไปแล้วนะครับ
แล้วก็หลายเรื่องราวที่เราหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ส่วนภาพปิดท้ายวันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยว
นี่ต้องไปที่นี่ไปกางเต็นต์ไปแคมปิ้ง
แล้วก็ตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่หินสามวานโอ้โหสวยงามแบบนี้แหละครับ
แล้วก็เที่ยวชมทั้งป่าภูสิงศ์แล้วก็ป่าดงสีชมพูด้วยที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ห้ามพลาดสถานที่เที่ยวอันซีนแบบนี้เลยนะครับ

กับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ฝัน